วิ่งตามทำไมครับ ไม่ต้องมาเปิดผาหมากครับ เปิดผาหมากตามด้วยนะครับดูนะครับนิสัยคนไทยครับ ครับช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยครับว่า

เมื่อวานครับ วันที่แปด ช่วงเวลาประมาณ

คือไปรับคนป่วยจากเพชรเกษ

คือคนป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วไปถึงคือเราไปถึงคือคนป่วยหายใจติดขัด
มีไข้ สามสิบแปด น่าจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือด
เราก็เลยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลยันฮี
เป็นศูนย์รับดูแลคนสูงอายุครับ
ในซอยตะเกียงดาวครับ

ก็คือเราก็ขับมาปกติเปิดไฟเปิดเสียงใช้สัญญาณนะครับ

จนมาเจอรถคันนี้รถคันนี้เขาก็มีการได้หลบซ้ายให้ แต่พอเขาหลบไปแล้ว
พอรถเราแซงไปแล้วเขาก็ได้ปาดเข้ามาเลนขวาตามตูดเรา
แล้วก็ได้จี้ตูดเราไปจนไปถึงจากพุทธมณฑลสายหนึ่ง ข้ามลอยตัดใหม่ประเทศไปแล้ว
เขาเริ่มจากตรงนั้นแหละครับจี้ตูดเราจากช่วงนั้นไปถึงบรม
เราจะไปเกาะสายตามเขา หลังจากนั้นแล้วเขาก็แยกไปเลยหรือไง คือเราต้องขึ้นลอยเพื่อข้ามข้ามบอลลูนไปกลับรถ
ตอนแรกเบื้องต้นคือขับมาแรกๆก็ไม่มีอะไร
จนมาได้สักพักหนึ่งเขาก็มาเปิดผาหมาก

ใช่ครับ อืมอยากจะฝากอะไรถึง คนที่ใช้รถร่วมกับรถพยาบาลอะไรอย่างนี้ถ้าเห็นรถพยาบาล ไม่ควรจะอะไรอย่างนี้มั่ง ก็มันมันไม่

ครับ มันไม่ได้จี้ไกลมากมันจี้ไม่ไม่เกิน ไม่เกินห้าสิบเมตรไม่ไม่

คือ รถเราใช้ความเร็วอยู่ที่เก้าสิบ
ถ้าเกิดมีอะไรตัดหน้ามาเราเบรกกระทันหัน

พอชนตูดมาเนี่ยคือคนป่วยอยู่หลังรถ

แล้วถ้าเกิดชนมากระแทกคนป่วยตกเตียงมา

ออกซิเจนหลุดจาก เขาออกมาอย่างเงี้ย

มาเปิดผ่าหมากครับ เปิดผ่าหมากตามด้วยนะครับ ดูนะครับนิสัยคนไทยครับ